พวกคุณติดติดโควิดคุณอยู่บ้านได้เป็นเดือนพวกผมจะมาหาเนี่ยหาไม่ได้อะผมขอแค่นี้ขอไม่ได้หรอวะ อะไรทำไม อย่าจับอย่าจับ

ติดคุณแค่กี่ใบ

แล้วมาขอชำระสองเดือนแต่จริงค้างหกเดือน

แล้วไปมาเนี่ยคือมาโวยอย่างนี้เพราะอะไร

การไฟฟ้าเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้ตัดไฟนะ

การไฟฟ้านครหลวงก็ยืนยันกับทุกกรณี

สามารถผ่อนผัน ขอผ่อนผันได้ อ่า

ต้องมีการอธิบายต้องมีการกรอกหน่อย

ตกงานหรือรายได้ไม่พอ

พอถามนู่นและถามนี่ลุงอาจจะหัวร้อนหน่อย

ดังนั้นจะมีการกำชับพนักงานเอง
ว่าจากนี้หากมีผู้มาใช้บริการเป็นแบบนี้เนี่ย
จำเป็นจะต้องพูดกับเขาด้วยความน่ารัก

เขารายได้ไม่มีอยู่แล้วจะต้องจ่ายค่าไฟอีก
ดังนั้นการไฟฟ้านครหลวงก็ยืนยันว่าเรื่องนี้
น่าจะเกิดจากการแค่สื่อสารผิดพลาดเท่านั้น

ยังสามารถที่จะผ่อนผันการจ่ายค่าไฟฟ้าได้อยู่ครับ
โอ้โหผมขอขอบพระคุณจริงมาก
การไฟฟ้านครหลวงนะครับที่ท่านเป็นแบบนี้นะฮะ
รับฟังความคิดแล้วก็ความทุกข์ของประชาชนสุดยอดฮะ